คนนี้เป็นนุ่มที่ต้องบอกว่า
หลายคนยกให้เป็นสามีแห่งชาติมาแล้วครั้งหนึ่งนะ

เดี๋ยวเราไปเช็คสถานะหัวใจของช้อนกันดีกว่า
ว่ามีใครข้างหรือยังค่ะ
มีหรือยังคุณดิฉันอยากรู้มาก

เขาเป็นพระเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอ
สักพักนึงแล้วล่ะที่มีคนเป็นลมแฟนคลับเป็นลม

หลายคนก็เลยยกให้ว่าเป็นแหมคนดีสีสังคมจริงสำหรับพรจินดาโชธนะคะ
แต่ล่าสุดเขาควงคู่กันมากับนักแสดงสาวโดนัทมนัสดันมนัสนันค่ะ
มาให้กำลังใจพร้อมกับส่งการ์ดอวยพรปีใหม่ให้แก่ผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ
อกจากนี้ค่ะนักแสดงหนุ่มยังได้เปิดเผยถึงเรื่องงานละคร
ที่ตอนนี้เรียงคิวออนแอร์แทบทุกวันเลย
บอกว่าตัวเองปราบปลื้มเพราะว่าแฟนจะได้เห็นผลงานกันอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งแต่ละเรื่องค่ะก็มีบทบาทที่แตกต่างกันออกไป
เจ้าตัวเนี่ยไม่หวั่นนะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเห็นหน้าบ่อย
คือเขามีงานเยอะผลงานเยอะช่วงนี้ก็ติดตามเขาหน่อยละกันค่ะ
ส่วนเรื่องสถานะหัวใจค่ะหนุ่มตอนนี้บอกหนุ่มและสาวที่หลายคนอยากรู้
ทั้งสาวทั้งหนุ่มอะไรอยากรู้เรื่องช้อนนะบอกเลยว่าตอนนี้ยังโสด
ช้อนเองบอกว่าไม่หวั่นนะที่จะต้องเหงา
แต่ล่าสุดเนี่ยฉันเห็นเขาไปเที่ยวที่ทะเล
กับเพื่อนแก๊งธรรมศาสตร์ของเขา

แล้วก็ย้ำด้วยว่าคุณแม่ไม่ได้ห่วงลูกชายตามที่เป็นข่าวค่ะ
ผมไม่ค่อย success เรื่องความรักก็เลยเป็นคนไม่ซีเรียสครับ
อาจจะเจอพี่นางพยาบาลที่นี่ก็ได้ใครจะรู้
ว่าแม่ผมเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะเปิดรับ
คนที่จะมาดีกับลูกใครดีกับลูกตัวเองเราก็แฮปปี้แล้วครับ

ช่วงนี้มีเน้นเพื่อนครับเน้นเพื่อนกลุ่มเดิม

แต่ว่ายังไม่ได้มีทิศทางที่จะไปทางนั้น

ถ้าเกิดว่าใครจะเป็นหญิงเดียวในดวงใจ

เพื่อนผู้ชายก็มีแต่ว่าเพื่อนผู้หญิงก็เยอะ
คือถ้าจะคบกับช้อนเนี่ยต้องใจกว้างนะ

เพื่อนๆเขาเยอะ แฟนคลับเขาว่าทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วตอนนี้ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐ